รักกันเป็นคู่เป็นแฟนรักครอบครัวปู่ย่าตายายก็มี
แต่ที่จะพาไปดูนี่เป็นเรื่องราวของความรักในอาชีพ

ถ้ารักที่จะทำในอาชีพไหนรับรองทำแล้วมันก็จะดีแล้วก็ประสบความสำเร็จ
ในช่วงยุคข้าวยากหมากแพงแบบนี้เดินทางไปไหนมันก็แหมต้องจ่ายตรงจ่ายตังค์เยอะใช่ไหม

แต่ว่าวินมอเตอร์ไซค์ที่นี่โอ้โหเขาใจรักในอาชีพ
แล้วก็รักที่จะบริการประชาชนจริงนะครับ

เพราะว่าถ้านั่งครบสิบหนพาวนฟรีหนึ่งรอบเลย
ฮะ วนฟรี เดี๋ยวนะนั่งสิบครั้ง ได้ฟรีหนึ่งรอบ ครับ ประมาณนั้นแหละ
วนไปไหน ก็วนรอบย่านปฐุมวัน

ถูกต้องเผื่ออยากจะนั่งชมวิวกินลม

แซวเล่นแต่เขาเป็นโปรโมชั่น
เป็นวินมอเตอร์ไซค์ที่นั่งสิบฟรีหนึ่ง

ถนนพระรามหนึ่งบริเวณหน้าวัด ปฐุมวนารามราชวรวิหาร
อยู่ตรงข้ามสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

ไอเดียนี้เป็นไอเดียเก๋ของคุณโน๊ตครับ
หรือว่านายพันพงศ์เย็นประเสริฐนะครับ
เป็นหัวหน้าวินที่ได้คิดกับเพื่อนของเขาว่า
อยากจะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสในช่วงเศรษฐกิจที่ตกต่ำแบบนี้

ก็เกิดจากการที่ช่วงนี้จำนวนของลูกค้าลดน้อยลง
อ่าแบบนี้รายได้ของพี่วินมันก็น้อยลงไปด้วย
คุณโน๊ตจึงอยากจะคิดโปรโมชั่นดีด้วยการทำบัตร
แล้วก็พิมพ์เอาไว้เขียนไว้เลยว่านั่งไปเท่าไหร่

พอนั่งครบสิบครั้งเท่านั้นแหละครับ
ครั้งต่อไปนั่งฟรีได้เลย

มันเหมือนเป็นบัตรเป็นการ์ดที่จะมีช่องว่างเอาไว้
นั่งวินคันไหนก็ได้ในวินนี้นะ
แล้วก็จะสามารถนั่งฟรีได้ถ้าครบ สิบ ครั้งนะครับ
ลองฟังเสียงคุณพี่เจ้าของไอเดียก็คือคุณพันพงศ์หน่อยครับ
อันดับแรกเลยนะครับคือเรื่องราคา
เรื่องราคาคือลูกค้าเนี่ยเวลานั่งเนี่ย
ผมผมไม่รู้ว่าลูกวินของผมเนี่ยจะเก็บราคาในจุดเดียวกันเนี่ย
ราคาอะไรบ้างผมเลยทำตรงนี้มาคืออะอย่างสมมติแพลตินัม
ลังสามสิบบาท ผมจะเซ็นเวลาเลขสามสิบกับชื่อผม
ทีนี้พอคนอื่นไปนั่งคนอื่นปุ๊บลูกค้านั่งคนอื่นปุ๊บ
ลูกค้าจะรู้เลยว่าเฮ้ยเก็บสามสิบบาทเหมือนกัน
ลูกค้าดีใจนะส่วนมากลูกค้าลูกค้ารับปุ๊บเนี่ย
เขาจะถามคำถามแรกเลย วินมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
ที่ที่ที่ทำนะครับผมทำแล้วผมผมก็ภูมิใจนะครับ
นี่ มีแบบนี้ด้วยเหรอพี่ โอ้โห เออ
ไม่น่าเชื่อนะครับแล้วที่อย่างที่ผมบอกนี่เห็นไหม
เขาจะมีเป็นใบอันนี้มาให้แบบนี้มันมีประโยชน์แบบสองเด้งเลย
สิบ ครั้งฟรีครั้งที่ สิบเอ็ด ถูก ไหมครั้งต่อ ไปฟรี แล้วที่สำคัญพอเขียนแบบนี้ปุ๊บคุณได้เช็คราคาด้วย อา ใช่ ค่ะ
ว่าคุณไปที่ไหนมาราคาเท่าไหร่
เพราะฉะนั้นเวลาคุณไปกับคันอื่นไปที่เดิม
จะมาคิดราคาที่มันแพงกว่าเดิมไม่ได้นะ
เพราะมันมีราคาเขียนเอาไว้อยู่เช็คเอาไว้
แล้วก็คุยกับพี่วินได้เลยพี่ผมมาตรงนี้มันราคานี้นะ
อย่าโกงโกงกันไม่ได้นะครับถือว่าเป็นการเช็คราคาให้กับลูกค้าด้วย
ว่าเคยไปที่ไหนมาแล้วก็ราคาเท่าไหร่แบบนี้
โอ้โหมันสะดวกใจทั้งคนให้บริการแล้วก็คนที่รับบริการนะครับ
บอกเลยว่าสุดยอดจริงทั้งนี้ทั้งนั้น
เราก็ต้องไปถามคนที่เขาเคยใช้บริการว่า
เจอแบบนี้แล้วรู้สึกอย่างไรลองไปฟังเสียงดูครับ
ก็ไม่ได้พกมาบ่อยๆแต่คุณลุงก็จำหน้าได้ก็จะเซ็นให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกโอเคครับโอเคมากเลยเพราะว่าไม่เคยมีวินไหนทำเท่าที่ทำมาอะไรอย่างเงี้ยที่ไปไหนมาก็จะไม่เคยมีวินไหนทำแบบนี้ครับ
เขาเรียกไปที่ไหนก็คือเขาก็ไปอะไรอย่างนี้
เขาไม่ได้เลือกลูกค้าแล้วก็มีโปรโมชั่นอะไรอย่างนี้

ลูกค้า happy ผมขับวินก็ happy ครับ
นี่ลูกค้าแฮปปี้ผมก็แฮปปี้
นี่แหละครับผมบอกเลยนะย่านนี้เป็นย่านที่รถติดมาก
มากแถวย่านปฐุมวันแล้วก็คนใช้บริการรถ
ถูกต้องครับแล้วมีบริการดีอย่างนี้
จากพี่วินนี้เราก็แหมต้องยกนิ้วให้สุดยอดเลยนะครับ

ใครที่อยากไปใช้บริการนั่งสิบฟรีหนึ่งนะครับ
ถนนพระรามหนึ่งบริเวณหน้าวัดปฐุมวนารามราชวรวิหาร

แล้วก็ต้องบอกเลยว่าเป็นการคืนกำไรให้กับสังคมจริง
พี่วินกลุ่มนี้ต้องขอปรบมือให้เลย

สุดยอดจริงนะคะ
โอ้โหแบบนี้เหมือนอารมณ์ไปซื้อกาแฟนะแล้ว
ใช่มีแบบสแตมใช่ไหม